เอาละครับคุณผู้ชมครับติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันเลยนะครับ

อินถนนจะเยือกยอดดอยแค่หนึ่งองศามีเหมือยขับครั้งที่สี่แล้ว
พื้นที่อื่นเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ
ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยยังคงต้องระวังอันตราย
มรสุมฝนเสี่ยงภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้
ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ
ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย
บริเวณภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝน

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน

เอาล่ะเราขึ้นมาหน่อยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางตอนล่าง
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ขอให้พี่น้องประชาชนและเกษตรกรเนี่ย
ป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
ต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ

ชบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ต
กระบี่ตรังและสตูนนะครับ

ก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เหมือนกัน
จังหวัดที่ผมเตือนไปเมื่อสักครู่นี้

ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนตอนกลางนะครับ

ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งทะเลอันดามันครับ
คุณผู้ชมครับสาเหตุที่ฝนตก
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

แล้วก็จะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันในวันนี้
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้อยู่แล้ว

ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากครับ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง
รวมถึงกรุงเทพมนครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ

วันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ

เรียกง่ายก็คืออากาศเย็นจากประเทศจีน
คุณเห็นไหมฮะนี่สีน้ำเงินสีม่วง
สีฟ้าอ่อนเขียวอ่อนเนี่ยนะฮะ ครับ
เหล่านี้คือสัญลักษณ์สีที่แสดงถึงบริเวณความกดอากาศสูง
นั่นหมายถึงอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน

ก็ส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงใต้

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง ประกอบกับคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ยังไงล่ะคุณเอาเรียกง่ายๆฮะอากาศเย็นจากจีน มาปกคลุมบ้านเรา ครับ
ใกล้บ้านเราแล้วบ้านเรามีอากาศยังไงอยู่ฮะ
ร้อนร้อนชื้นชื้น เป็นยังไงล่ะครับ ครับ
ฝนก็ตก สิฮะ อ่า นี่ทำความเข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับ ฝนมา ค่ะ
คุณผู้ชมครับแยกอุณหภูมิรายภาคเช้าวันนี้กัน
เหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนมากเกิดขึ้นตอนล่างของภาคนะครับ
อุณหภูมิในพื้นที่ปกติต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

อย่างที่รายงานไปหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ห้า องศาเซลเซียส

มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบนะครับ

อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ปกติ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ว่ายอดภูอากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

มีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่

ปริมณฑลครับมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตอนนี้รายงานกันหน่อยที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ก็ตอนนี้มีเหมือยขาบเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
อุณหภูมิคุณ หนึ่งถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ว้าวหนาวเลยนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดพยาวนะครับ

ก็อุณหภูมิที่ยอดภูกระดึง แปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ
นี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ